สำหรับคำว่าแสงแล้วก็เงา

เขากำลังใช้แสงและเงาเนี่ย
ฉายขึ้นไปบนกำแพงของพระบรมมหาราชวัง
เป็นภาพของชายก้มกราบพระบาท
สมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยแหละค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็โพสต์ภาพชายคนนึง
กำลังก้มกราบพระบาทบนแสงเงา
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง

มาจากการฉายแสงลงบนกระดาษค่ะ

โดนมากไอเดียนี้คนไทยช่างคิด
ซึ่งภาพนี้ตอนนี้ถูกแชร์ไปแล้วกว่า หนึ่งพัน ครั้ง
หลายคนก็ชื่นชมในไอเดียความคิดสร้างสรรค์นี้เป็นจำนวนมากนะคะ
ครับเพราะว่าที่โดยรอบพระบรมหาราชวัง
ก็นอกจากจะมีแสงไฟที่ส่องเข้ากำแพงแล้ว
แล้วก็ประชาชนหลายคนก็จะถ่ายภาพที่เป็นแสงเงาแบบนี้เยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าภาพนี้ถือว่าเป็นภาพที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ที่งดงามจริงนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปที่นายทรงยศมีสมวิทย์
ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งก็เป็นเจ้าของไอเดียนี้เนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของความคิดนี้เนี่ยมาจากที่ตัวเขาเอง
อยากจะเสนอวิธีแสดงความจงรักภักดีในรูปแบบที่สามารถจะจดจำไปได้ตลอด
ก็เลยได้ไอเดียมาจากภาพเด็กชายก้มกราบพระบาท
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่เสด็จพระราชดำเนินที่ท่าอากาศยานบ่อทองในจังหวัดปัตตานี ปี สองพันห้า
หลายคนน่าจะได้เห็นภาพนี้ในโลกออนไลน์แล้วเหมือนกัน
ซึ่งตัวของนายทรงยศเองบอกว่า
อยากให้ประชาชนทุกคนมีภาพก้มกราบพระบาทเหมือนเด็กชายคนดังกล่าวค่ะ
ก็เลยคิดวิธีการทำเงาสะท้อนบนกำแพง
ศึกษาจากการทำหนังตะลุงและปรึกษาช่างที่ทำหนังตะลุงด้วย
เพื่อให้มิติของแสงและเงานั้นสมจริงได้มากที่สุด
อุปกรณ์ก็เป็นสิ่งหาได้ง่ายทั่วไปนะคะ
มีกระดาษแข็งที่เป็นพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
มีขาตั้งกล้องคลิปบอร์ด
แบตเตอรี่ก้อนเล็กแล้วก็หลอดไฟค่ะ
ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวของนายทรงยศแล้วก็เพื่อนรวมเก้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาที่ท้องสนามหลวงมาร่วมจุดเทียน
แล้วก็ร้องเพลงสารเสริญพระบารมี
หลังจากนั้นก็ได้นำอุปกรณ์ที่เตรียมมา
ถ่ายภาพกับกลุ่มเพื่อนบนกำแพงพระบรมมหาราชวังค่ะ
ซึ่งระหว่างนั้นก็มีประชาชนหลายคนเลยนะคะ
ให้ความสนใจแล้วก็มายืนรอต่อแถวขอถ่ายภาพด้วย
ลากยาวไปจนถึงตีสี่ของวันที่ยี่สิบสามเลย
คุณทรงยศบอกว่าใครสนใจอยากนำไอเดียแบบนี้ไปใช้
หรือทำตามเพื่อถ่ายภาพนำไปใช้ได้เลยนะคะ